วันนี้จะบอกว่าเป็นเดือนนี้ถ้าเป็นเดือนวันวาเลนไทน์คุณผู้ชมค่ะ
เป็นวันแห่งความรักนั่นเองเราก็มีความรักเหมือนกัน
โดยเฉพาะรักในตัวเลขรักในเรื่องการคำนวณอยากจะฝันถึงทุกวันเลยนะคะ
คุณผู้ชมคุณคนบันเทิงนะคะก็มีเลขเด็ดมาฝากเหมือนกันนะคะ
เริ่มที่คนแรกเลยละกันลุงรงค่ะแห่งเมืองโพธาราม
โอ้โห เมื่อวานนี้วันหยุดเสาร์อาทิตย์ร้านอาหารคุณลุงลงบอกเลยว่าคนเนี่ยไปอุดหนุนกันเยอะเลยนะคะ
ด้านข้างก็มีสารด้วยคุณผู้ชมค่ะให้กราบไหว้กัน
เป็นสารพ่อปู่แอนนาแล้วก็เจ้าแม่ทงทงยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้เลยนะจ๊ะ
ลูกค้าที่ไปครัวลุงลงก็พลาดไม่ได้ค่ะที่จะไปเสี่ยงเซ็มซี
ขอโชคลาภกันสักหน่อยเอ๊ะว่าแต่งวดนี้เลขอะไรอ้าวไปเบิ้งดูจ้า
เลขอะไรคะ อันนี้ได้เลขอะไรคะ
ห้าแปดเจ็ดนะฮะห้าแปดเจ็ดนะครับงวดนี้นะครับศาลเจ้าแม่ทงทงกับพ่อปู่แอนนาให้สองคนนี้นะครับห้า
ตกลงคุณลูกค้าเข้าไปทานข้าวหรือไปเสี่ยงโชคกันคะคุณคะ
ความเชื่อที่บอกว่าลูกค้าเยอะเนี่ยเขาไปตรงนี้กันใช่ไหมคะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมในการกินข้าวนะคะ
ต่อกันเลยค่ะแม่แพทย์นับประพานะคะกับโพสต์ภาพรถหรูป้ายแดงเอาไว้ที่ฮอปพอส
เราสนใจน้องเรสซิ่งและป้ายทะเบียนของเขานะคะ
ดูตัวเลขที่อยู่บนทะเบียนป้ายแดงสิคะ
ถึงแม้ว่าแม่แพทย์จะเอาสติ๊กเกอร์มาแปะไว้นะ
แต่มันไม่ลอดพ้นสายตาจริง

คุณผู้ชมค่ะอะไรก็แล้วแต่แต่เลขสามชัดมาก

มาปิดท้ายกันดีกว่าครอบครัวคุณกะแตสุภักษร
กับลูกและคุณสามีเมื่อวานเนี่ยเขาพากันไปซื้อปลาหน้าเขียงค่ะ

ก็เพราะว่าจำนวนของปลาเยอะมาก

มีทั้งปลาช่อนห้าสิบห้ากิโล
ปลาหมอเนี่ยสองร้อยตัว

เออจดทันไหมห้าห้า สองร้อยแล้วก็สี่กิโล
หมายถึงจดว่าจะไปซื้อปลาที่ไหนดี

ก็ไม่อยากจะสนับสนุนเรื่องงมงายอะไรอย่างนี้
ปล่อยไปนะคะก็สองร้อยห้าสิบเก้าตัวค่ะ

อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ คิดเลขไว number.
พอทีเรื่องอย่างนี้ไวกันมากเลยคุณผู้ชมนะ